การท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

คนไปสูดอากาศที่เย็นสบาย
ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะฮะ
เรารวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูกันทั้งที่หนองคาย

หลายคนเนี่ยโอ้โหนิยมไปที่นี่คุณ
เรานำเสนอตั้งแต่การก่อสร้าง
จนกระทั่งนักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวแล้วนะฮะ
สำหรับสถานที่แห่งนี้แล้วดูบรรยากาศ
วิวสวยงามมองสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะครับ
เสื้อตำบลผาตั้งอำเภอสังคม
ซึ่งเป็นจุดชมวิวกระจกใสแห่งแรกของประเทศไทย
เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการ
เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา
โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมแล้วกว่า หนึ่งแสนคนนะครับ

จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน แต่หากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าพัน คน โดยนักท่องเที่ยวจะได้ชมทัศนียภาพสองฝั่งโขงทั้งของไทยและก็ของลาว รวมทั้งสัมผัสอากาศที่เย็นสบายของช่วง
ฤดูหนาวพร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างสนุกสนาน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นไปได้อย่าเกินจำนวนนะ
อย่าเกินจำนวนจำกัดนะครับ

เพราะว่าเขามีการคำนวณทาง วิศวกรรมศาสตร์มาแล้ว

คุณว่ารองเท้าใส่อะไรแบบไหนเพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
ป้องกันการขีดขวนในพื้นกระจกนะครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าในช่วงปีใหม่ที่ถึงนี้
มีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงกว่าวันละหนึ่งหมื่นคน

จากเดิมเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับถึงสี่โมงครึ่งนะฮะ
ไปเป็นแปดโมงเช้าเลยนะ
ถึง สิบแปดนาฬิกาก็คือ หกโมงเย็นเลยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่เชียงรายบ้างดีกว่านะครับ
ไปดูบรรยากาศบริเวณหน้าด่านพรมแดนไทยพม่าอำเภอแม่สายครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคึกคักเป็นอย่างมาก
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแห่
เข้าไปท่องเที่ยวทั้งในฝั่งอำเภอแม่สาย
แล้วก็ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าอย่างเนื่องแน่นนะครับ
ประกอบกับในช่วงนี้มีพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดต่าง
เดินทางไปทำบุญทอดกระถิ่นตามวัดทางภาคเหนือจำนวนมากด้วย
ก็เลยไม่พลาดโอกาสที่จะแวะเที่ยวชมตลาดการค้าชายแดนด้วย
เนื่องจากสินค้าที่วางจำหน่ายส่วนใหญ่ก็มีราคาถูกนะครับ
แล้วก็อากาศก็ดีที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับ